พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านเขาหวาดผวา
เพราะว่าจู่เนี่ยระยะเวลาประมาณสองวันวัวตายสามตัวแล้วนะฮะ
แล้วสภาพแต่ละตัวเนี่ยเหมือนถูกกัดกินจนไส้ไหลออกมาอยู่ข้างนอก
ตาหายไปข้างหนึ่ง
บางคนบอกว่าเกิดมานะ อยู่มาเนี่ยจนแก่จนเฒ่า
ยังไม่เคยเจอวัวสภาพตายสยดสยองแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่รู้ว่าฝีมือคนหรือฝีมือสัตว์อะไร
แต่บางคนเขาลือกันว่าวิญญาณร้ายไปสิงในหมาหรือเปล่า

เขาลือกันแบบนั้นครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านช่องครับตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีที่สุรินทร์
ผู้ใหญ่กวินทิพย์ฮะ บอกว่าเนี่ยมีวัวนอนตายอยู่กลางทุ่งนา
แล้วเจ้าของเขาก็เศร้ามากเลยเพราะว่านี่ตัวที่สามแล้วนะฮะที่ตาย
ก็เลยพากันไปตรวจสอบสภาพวัวสยดสยองฮะตาข้างหนึ่งหายไป

ขออภัยคุณผู้ชมนะเผื่อใครกำลังทานข้าวช่วงค่ำ
แต่เรื่องนี้ต้องเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าชาวบ้านเขากลัวมากครับ
ลุงใสเป็นเจ้าของวัวบอกว่าเลี้ยงวัวทั้งหมดสิบเจ็ดตัว
ก็ปล่อยไว้ในกลางทุ่งนานี่แหละไม่กล้าเอาขึ้นถนนด้วย
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะมีรถชนรถชนแล้วเดี๋ยวเจ้าของก็ซวยอีกไง
ถูกไหมฮะเคยเห็นข่าวกันอยู่หลายต่อหลายครั้งก็เลยอ้าว
จำใจปล่อยในทุ่งนี่แหละหกโมงเช้าวันนี้มาดูวัวครับ
ตายไปหนึ่งก็คือเจ้าตัวน้ำตาลตัวนี้แหละฮะ
อายุสองปีแล้วนะครับตัวใหญ่พอสมควร
ลุงสายบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรที่มากัดวัวได้
ถ้าเป็นหมาหมามันน่าจะตัวเล็กกว่าหรือเปล่า

วันก่อนฮะวัวสองตัวเป็นวัวสีขาวก็ตายเหมือนกัน
ไอ้สองตัวที่ตายก่อนหน้านั้นน่ะ
เห็นว่ามีหมาตัวใหญ่สามตัวมารุมขย่ำ
เพิ่งจะไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักรัตนบุรีเมื่อวานเองครับ
มาวันนี้อ้าวตายเพิ่มอีกหนึ่งซะแล้ว
ชาวบ้านบอกโอ้โหจะว่าหมา
ครั้งก่อนที่เห็นกับตาก็น่าจะใช่
แต่ไอ้รอบนี้ไม่รู้แล้วถ้าเป็นหมาจริง

แล้วเหมือนตั้งใจขย่ำเอาตรงลำไส้

ตับไตไส้พุงตรงจุดนั้นแล้วก็เอาตาไปอีกต่างหาก
ทำไมหมามันโหดจัง บางคนเลยบอกว่าสงสัยหมาเนี่ย อืม
ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงวิญญาณผีปอบ
เลยเรียกว่าหมาผีปอบฮะ ลองฟังเพิ่มเติมครับ

ใช่ครับแล้วคนอื่นที่เขาเลี้ยงอีก
เขาก็กลัวแล้วตอนนี้ชาวบ้านขวัญภาวะหมดแล้วครับ
ไม่รู้แหละว่าจะใช่หมาผีปอบหรือเปล่า
หรือว่าเป็นสัตว์อะไรหรือว่าเป็นฝีมือของใคร
ก็อยากจะให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยครับ

โดยด่วนตำรวจสภ.รัตนบุรีบอกว่า
ลงไปตรวจสอบหลักฐานเก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
นี่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าครับ